ท่านผู้ชมครับวันนี้พิธีกรรายการช่องส่องผีสามคนนะฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้ที่เป็นวีรสตรีนะครับที่คนไทยก็เคารพบูชานะครับ
ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็ตั้งแต่ตอนที่เขาเคยไปอัดเทปรายการ
ไปถ่ายทำรายการช่องส่องผีของเขาที่วัดสาราลอยนะฮะซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับวัดสาราลอยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
นครราชศรีมาแล้วไปกล่าวลบหลู่เอาไว้ ลักษณะเหมือนกับบิดเบือนประวัติศาสตร์
บอกว่าเนี่ยพอเราไปถ่ายทำรายการ
ของท่านมาบอกว่ายาบุญเหลือ ท่านไม่ใช่ลูกบุญธรรมนะ
อ่า ท่านเป็นภรรยาอีกคนของสามีของย่าโม
วันนี้นี่ฮะคุณบ๊วยเชษฐวุฒินะครับ
แล้วก็ คุณเรนนี่นางสาวสุรประพาคำขจรหรือว่าอาจารย์เรนนี่
เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะมาที่วัดสาราลอยนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ หลังจากที่ไปลบหลู่ครอบครัวของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโม
แล้วก็ย่าบุญเหลือด้วยนะครับทำให้ชาวโคราชไม่พอใจมาก
ขมาย่าโมและคุณย่าบุญเหลือนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
นี่ครับท่านผู้ชมครับบ่ายสองฮะมาถึงวัดสาราลอย ที่เขตเทศบาลนครราชสีมานะครับ
ก็มีผู้ดำเนินรายการแล้วก็ทีมงานของเขามานะครับ
มีพิธีบวงสวงขอเข้ามาย่าโมย่าบุญเหลือที่บริเวณหน้าเจดีบรรจุอัฐิ นะฮะ
ชาวโคราชที่ทราบข่าวก็มาดูกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ทั้งสามคนก็ทำพิธีตรงนี้นะครับ
แต่จะด้วยความตื่นเต้นหรือประมาทอย่างไรก็ไม่ทราบได้นะฮะ เพราะว่าช่วงที่มีการกล่าวคำขอขมาลาโทษเนี่ย
อาจารย์เรนนี่นอกจากน้ำเสียงสั่นเคลือแล้ว ก็ได้อ่านชื่อจังหวัดผิด ค่ะ อืม
คือจังหวัดนครราชศรีมา ใช่ไปอ่านเป็นนครศรีธรรมราช
ค่ะราชกาลฉันทุนยายคัมนั้นพุนไยบ้านและพินอกธ์

พร้อมกับทางตำรวจเนี่ยก็มาสังเกตการณ์เป็นสักขีพยาน
ทีมงานช่องส่องผีเขาก็มาจัดเครื่องเส้นไหว้บวงสวงมาแบบเต็มชุดใหญ่ตามสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ

ทุกสิ่งทุกอย่างครับพานบายสีห้าชั้นอาหารคาวหวานผลไม้เก้าอย่างทูบเทียนพวงมาลัยดอกไม้นะครับ
มีพรามเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชศรีมามาอ่านพิธีกรรมองค์การนะฮะ
ทั้งคุณบ๊วยเชษฐวุฒิอาจารย์เรนนี่แล้วก็คุณเจมส์นี่ก็ไปทำพิธีต่อด้วยนะครับ
ที่อนุโสรีเท้าสุรนารีแล้วก็คุณย่าบุญเหลือนะครับ
ยืนพนมก้มกราบไหว้นะสำนึกผิดเกี่ยวกับสิ่งที่พลาดพลั้งทำไป
จากวัดสารลอยก็มาที่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรานารีนะครับมาทำพิธีขอขมาลาโทษต่อที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวโคราชก็มาติดตามกันเยอะนะฮะมีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียง
โดยอาจารย์เรนนี่เนี่ยเป็นคนกล่าวขอเข้ามาลาโทษนะฮะชาวโคราชนี่มาเป็นพันคนนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวฟังนะฮะช่วงที่มีการกล่าวคำขอเข้ามาลาโทษกันนะครับท่านผู้ชมครับ ข้าพเจ้า เหล่าพิธีกร และทีมงานรายการช่องส่องผี ได้สำนึกแล้ว พร้อมกันวันนี้ มื้อนี้ได้จัดเครื่องบวงสรวงสักการะอันเป็นมงคลทั้งหลายของนี้ ถวายแด่ดวงทิพย์ของท่าน
ขอให้ท่านได้โปรดอดโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ลูกหลาน และทีมงานณ บัดนี้ด้วยเถิด

เห็นไหมสำเนียงก็จะเป็นสำเนียงเหมือนกับทางพี่น้องชาวโคราชนะครับ
ทั้งสามคนก็ได้ถวายพานดอกไม้ที่บริเวณแทบเท้าอนุสวรีเท้าสุรนารี

พิธีจนเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ทำพิธีเสร็จคุณบ๊วยเองก็ได้กล่าวขอโทษพี่น้องชาวนครราชศรี
มานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังจังหวัดนะฮะที่ช่วยทำให้เกิดงาน
วันนี้เกิดขึ้นนะ ส่วนคุณเรนนี่เองก็บอกว่าตัวเธอก็เป็น
ลูกหลานคนโคราชเธอเกิดที่นี่เธอคือคนโคราชนะก็ตั้งใจ
ที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เกิดความสบายใจที่สุดแล้วทาง
รายการช่องส่องผีเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะมอบห้องแอดมิตรห้อง
ความดันลบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา เพื่อใช้
ในการรักษาโรคโควิดสิบเก้านะฮะในการที่จะเป็นสะพานบุญในการมอบ
ห้องนี้มูลค่าหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรี
มาด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่ง หลังจากนั้น
นะครับ คุณบ๊วยก็กล่าวกับ ชาวโคราชเสร็จก็มีกลุ่มข้าราชการนะฮะเป็น
ราชการบำนานนะครับตัวแทนลูกหลานย่าโมย่าบุญเหลือ แหวก
วงล้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็กาดทีมงานช่องส่องผีพยายาม
จะมาประชิดตัวนะฮะ ค่ะ ต้องรีบขึ้นรถกันเลยนะครับ คือเขา
อยากจะไปถามว่าลบคลิปหรือยัง อืมคือเขาอยากให้ลบให้หมด
หาเนี่ยแล้วบิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยลบหรือยัง นะฮะ พยายาม
รูเข้าไปด้วยคุณบ๊วยไม่ได้ตอบนะฮะ แต่ก็เดินขึ้นรถ ค่ะ
ตู้ไปเลยนะฮะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยความ
เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ท่านบอกว่าก็ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นบทเรียนไป
ถึงทุกคนทุกฝ่ายด้วยว่าจะทำอะไรเนี่ยก็คำนึงถึง
นึกถึงกันให้ดี นะฮะ ค่ะ อืมบางทีเรื่องที่มันละเอียดละอ่อนมันก็จะ
ต้องคิดเยอะขึ้นอีกหลายหลายตลบนิดนึง